คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวสุดเซ็กซี่คนนี้บ้างค่ะ.
ซูซี่สุศิรานะคะคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแม่มะลิ
แห่งบุภเพสันนิวาสหลายคนจำบทบาทของเธอได้นะคะ
หลังจากผ่านมรสุมชีวิตเรื่องอดีตคู่มั่นฆ่าตัวตายมาปีกว่าแล้ว
ล่าสุดค่ะเธอพร้อมออกงานเป็นครั้งแรกแล้วนะ
โดยเผยว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว
ส่วนภาพกับหนุ่มหุ่นล่ำชาวออซี่

ตอนนี้ก็ยังพูดอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม แต่ตอนนี้แน่ๆคือซี่กลับมาลุยงานแล้ว ค่ะ happy แล้วก็สุขภาพดีค่ะ ก็รอติดตามผลงานกันด้วยนะคะล่าสุดซูซี่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอ confirm เลยนะ